ของนี่เลยนะคะสาวแซ่บที่ครองหัวใจ

ว่าแต่ละคนเนี่ยนะแม้อืม
วงแขนกล้ามเป็นมัดอยากจะแต่งจังเลยนะคะ

เสน่ห์เขารุนแรงเกินห้ามใจเหลือเกินนะคะ

แต่จริงคู่นี้ใช่จะหุ่นแซ่บแค่หมากนะคะ
เพราะตอนนี้บอกเลยว่าคิมเบอร์รี่สวยขึ้นทุกวันเลยคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักจริงนะไม่ได้มีคู่เดียว
สาวที่เขาปลื้มหนุ่มที่แบบล่ำมีอีก

เออนะคะสุดยอดไปเลยจะบอกว่าพุทธเนี่ยเขางานดีอยู่แล้ว
เขาแบบโอป้าสารัง บ้านนี้เขามีฟิตเนสอยู่ในบ้าน
เกาหลีมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยก็ปั้นหุ่นกันไปนะคะ
สูงด้วยขายาวกล้ามแน่นแบบนี้นะโอ้โหบอกเลยหลงรักมากค่ะ
หรืออาจจะไม่ใช่ความเขินก็ได้คุณผู้ชมค่ะบ้านนี้ชอบทำความเขินกัน
คุณผู้ชมเมากล้ามสงสัยเมากล้าม
ทำตาปริ่มลอยนี่คืออะไรเมากล้ามนะเมากล้าม
มาต่อกันที่สวยหล่อรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่า

เด่นคุณ แล้วงานดีมากนะแล้วคู่นี้เอาจริงคุณผู้ชมขาเวลาผ่านไปแป๊บๆเขาคบกันมาสี่ปีแล้วนะ โมเมนต์หวานเอ่ย เออโอ้โห สุดยอดเลย
ลงรูปคู่บ่อยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยสักเท่าไหร่แต่เขาก็ลงกันอยู่
แต่จะแซ่บขนาดไหนไปถามแกรนดีกว่านะคะไปฟังกันเลยจ้า

อืมอืมอ๋อเหรออะไรอย่างนี้

เอานะแหมมีแฟนหล่อแบบนี้มันน่าอิจฉาออก